ไปแถวถนนพุทธมนตรสายสี่กันหน่อยนะคะ
วัยรุ่นยกพวกตีกันอีกแล้วค่ะแต่ว่าคราวนี้ไม่ได้ตีกันด้วยมือด้วยไม้ธรรมดานะ
พลเมืองดีที่เขาขับรถผ่านเนี่ยเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้คุณผู้ชมไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวมันยิงกันนะครับ สายสี่ตัดใหม่ครับ

แล้ววิ่งกันจนแบบรถต้องหยุดให้ค่ะ

จากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวานะคะ
เป็นวัยรุ่นสองกลุ่มยกพวกตีกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นพุทธมนตรสายสี่ในพุทธมนตรตัดใหม่

คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเขาเจอเหตุการณ์ก็เลยถ่ายเอาไว้ค่ะ
เมืองต้นไม่มีรายงานว่ามีคนเจ็บคนตายจากเหตุการณ์นี้หรือเปล่านะคะ
ก็มีชาวเน็ตเข้ามาวิภาควิจารณ์กันเยอะบอกว่าโอ้โหย่านนี้ตีกันประจำเลย

บางครั้งก็มีทรัพย์สินเสียหายสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านเป็นประจำ

อยากให้ตำรวจในท้องที่ช่วยรับผิดชอบเพิ่มความถี่ในการตรวจตราป้องกันเหตุมากกว่านี้นะคะ
ตอนนี้ไม่มีรายงานคนเจ็บคนตายก็จริง
แต่ถ้าเกิดมันมีแบบนี้บ่อยครั้งเข้าแล้วมีคนโดนลูกหลงขึ้นมาเนี่ยมันไม่คุ้ม